หลังจากปัญหานี้ภาคครัวเรือนของคนไทยพุ่งสูงขึ้นครับทำให้กระทรวงการคลังมีความเป็นห่วง
จึงมีการจัดทำแผนปฏิบัติการเพิ่มทักษะการเงินเพื่อแก้ปัญหาหนี้ของคนไทยในระยะยาวนะครับ
โดยในวันนี้นะครับทางด้านของนายกฤษดาจีนะวิจารณะนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
จัดขึ้นโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
บอกว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เป็นช่วงฟื้นตัว
ทำกลางความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว
แล้วก็นโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ

เชิญกับปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งเรื่องของการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์
ที่ผ่านมากระทรวงการคลังก็ให้นโยบายธนาคารของรัฐไปแล้ว
ในการช่วยเหลือลูกหนี้เช่นลดดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้ชั้นดี

ก็อาจจะมีการรวมหนี้ไว้ที่ธนาคารเดียว
เพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ลดภาระหนี้ภาคครัวเรือนได้
ส่วนการแก้ไขปัญหาหนี้ระยะยาวครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ก็มีการจัดทำแผนที่เรียกว่าแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาทักษะการเงินปี สองพันห้า
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะทางการเงินให้กับประชาชนคนไทย
ลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็แก้ไขปัญหาหนี้ได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวต่อไปครับ